เพราะว่าไม่ใช่แค่ที่สมิลานะคะที่อำเภอศรีชนค่ะ
หาดหินงามนครศรีธรรมราชเองเนี่ยก็มีเด็กจมน้ำอีกเหมือนกันนะคะ
เป็นนาทีระทึกที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องฝ่าคลื่นทะเลสูงกว่าสามเมตร
ช่วยเหลือสองหนูน้อยที่ถูกซัดห่างออกไปจากฝั่งค่ะคุณผู้ชม
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ผู้ชายผู้ชายผู้ชายผู้ชาย หนูมักเร็วหนูมักเร็ว จบก่อนจบจบจบ จบก่อนจบก่อน เนี่ย

คนเนี่ยแหละค่ะ คนที่โพสต์คลิปนี้คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะเขียนข้อความเอาไว้
ระบุใต้คลิปบอกว่าเด็กถูกคลื่นซัดออกจากฝั่งสองคนพี่น้อง
พี่ชายปลอดภัยน้องสาวอาการน่าเป็นห่วง
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วตอนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังนายวิชาญสารพาง
หัวหน้าหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินในอำเภอศรีชน
ก็ได้รับคำชี้แจงนะคะว่าโชคดีมากๆเคราะห์ดีมากๆ
ที่สามารถช่วยเหลือเด็กทั้งสองคนได้ทัน
เด็กที่ประสบเหตุคือเด็กหญิงกฎชมนวัยแปดขวบ

ทั้งสองคนเนี่ยตอนแรกเข้าใจว่าเป็นพี่น้องกัน
แต่จริงสรุปแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นพี่น้องกันนะคะ

ตอนนี้พ้นขีดอันตรายทั้งคู่แล้วค่ะ
เตือนเลยนะคะอย่าลงเล่นน้ำค่ะช่วงนี้
คลื่นทะเลแรงมากอย่าว่าแต่เด็กเล็กเลย

แล้วก็ผู้ใหญ่เองจริงแล้วถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเถอะค่ะ
ขนาดเรือยังต้องกลับเข้าฝั่งเลย
ช่วงนี้ติดตามสถานการณ์ไปก่อนดีกว่า